ความพร้อมของทีมไทยหลังจากที่มีการเรียกตัวผู้เล่นมา ยี่สิบเจ็ด คนถอนไปหนึ่งคน
เหลือยี่สิบหกก็ไม่มีเรียกการเรียกใครมาเสริมแล้วนะครับ
นะครับตัวหลักกลับมากันครบเลยนะครับ
สโมสรใหญ่ที่ลงเล่นเป็นตัวจริงก็อยู่ในทีมชุดนี้กันหมดนะครับ
ซึ่งการขาดหายไปของผู้สาประตูก็คือรัตนัยส่องแสงจันทร์
ก็ไม่น่าจะส่งผลกระทบกับทีมเพราะว่าประตูเนี่ยก็มีอยู่แล้ว
คนที่ต้องตัดทิ้งอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยนะครับ
ก็ที่รัตนัยเนี่ยถอนตัวไปเพราะว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับ
โดยวรวุฒิศรีมาค่าหัวหน้าภูมิสอนทีมชาติไทยชุดซีเกม
ก็ได้กล่าวถึงความพร้อมของนักเตะไทยว่าตอนนี้เนี่ยยังมีนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บนะครับ
น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันคุณวรปัตรทั้งเจนรบสัมภาวดีที่มีอาการเจ็บใต้ฝ่าเท้า
รวมไปถึงชัยวัฒน์บูราณที่เจ็บข้อเท้ารวมไปถึงสุริยาสิงห์มุ้ยที่กล้ามเนื้อฉีกนะ
ก็จะเก็บตัวซ้อมนะครับแค่ห้าวันก่อนเดินทาง
ซ้อมเช้าเย็นเพื่อทำให้นักเตะทุกคนมีสภาพความฟิตกลับมาสมบูรณ์ให้เร็วที่สุด

แล้วก็จะมีการพูดนะครับว่าการเจอคู่แข่งเนี่ยที่ต้องเล่นถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ทีมไทยเป็นแชมป์เก่าถือว่าลำบากมากทุกทีมอยากจะชนะไทยหมดนะครับ
และทีมในอาเซียนจะเป็นบททดสอบสำคัญว่าเด็กไทยชุดนี้จะก้าวข้ามอาเซียนไปสู่ระดับเอเชียในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายได้หรือไม่นะครับ
ที่มาดามเดียคุณวัฒนยาวงภาษีผู้จัดการทีมก็บอกว่าประสานกับสนามซ้อมเนี่ยเรื่องนี้นะครับ
ให้กับทีมไทยที่มาเลเซียไว้แล้วแต่ทีมงานก็จะไม่ประมาทก็มีความกังวลในเรื่องของอาหารการกินของนักเตะด้วยเช่นกัน
ก็จะมีการเดินทางไปตรวจสอบดูก่อนด้วยครับ
เรื่องของอาหารการกินนะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งเพราะว่าจากบางเคสกรณีที่ที่เราได้หมายถึงว่าทางตัวเดย์เองก็ได้สอบถามแล้วก็ศึกษามาก่อน
ก็จะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของอาหารการกินอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะเยอะคือคือทั้งหมดนะคะแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ฟิตเนสทั้งหมดในการฝึกซ้อมเหล่านี้
ก็คือตอนนี้ทางทีมก็คือจัดเตรียมแล้วก็หาเขาเรียกนะหา backup plan ทั้งหมดเนี่ยไว้เรียบร้อยนะคะแต่ว่าก็ทีมก็จะเดินทางล่วงหน้าเพื่อจะไปเช็ค recheck ทั้งหมดว่าของทั้งหมดที่เราจัดเตรียมเนี่ยก็คืออยู่ในเขาเรียกอะไรก็คือว่า เรียบร้อยสำหรับทีมนะคะ
เมื่อน้องๆตอนที่เดินทางไปวันที่ สิบสอง เดินทางไปถึงก็คือสามารถอยู่ในสภาพความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สุดค่ะ

บรรดาเพื่อนร่วมทีมมากระเซาเยาว์แห่แซวนะแซวแรงอยู่เหมือนกัน

เป็นคนรักครอบครัวแต่ว่าชวนเจอแซวได้เหมือนกันนี่
คิดเป็นกรณีอื่นไม่ได้นะครับแต่พูดออกอากาศไม่ได้เท่านั้นเองครับ

วกันแซวกันแต่ว่าคือไม่เหมือนเต๋าไม่เป็นไรหน้าเหมือนแม่ไง

คือถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นพ่อคนจะไม่รู้ว่ามีความสุขเป็นอย่างไร

คือเราสองคนก็ยังไม่มีโอกาสไปกันเหมือนกัน
แต่เห็นว่าน้องเนี่ยมีความมุ่งมั่นมากขึ้นในการจะเล่นฟุตบอล

โดยทีมไทยชุดยูยี่สิบสามครับจะเข้าเก็บตัว

จากนั้นจะคัดให้เหลือ ยี่สิบ คนและเดินทางไปมาเลเซียในวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ครับ